ช่วงเช้าวันนี้ตีห้าได้ค่ะไปพบศพผู้หญิงคนนึง
แล้วก็เป็นผู้หญิงสวยหน้าตาดีเลยนะคะนอนเสียชีวิตอยู่บนถนนเนี่ยค่ะ
เป็นถนนเรียบคลองชลประธานในอำเภอเมืองนครปฐมนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าไม่มีร่องรอยเบาะแสอะไรเลย
ว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรตำรวจภูทรโพรงมะเดืออำเภอเมืองนครปฐมไปตรวจสอบค่ะ
จุดตรงนี้อยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลบ้านยางอำเภอเมืองนครปฐมนะคะ
อยู่บนถนนเลยเนี่ยค่ะ ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวสุวรรณากองแก้วหรือน้ำนะคะ
อายุยี่สิบแปดปีเขามีอาชีพรับจ้างขายปลา
สภาพศพนอนหงายจมกองเลือดอยู่ค่ะนี่คือผู้ตายนะคะ
ด้านหลังของศีรษะเนี่ยมีรอยแตกเป็นแผลใหญ่เลย
เลือดไหลนองนะคะ ที่หน้าก็มีรอยเลือด
และที่ศพเนี่ยนะคะคุณผู้ชมไม่ใส่รองเท้าด้วยค่ะ
ไม่รู้ว่ารองเท้าของผู้ตายเนี่ยหายไปไหน
แล้วในที่เกิดเหตุมันไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มเลยเจ้าหน้าที่บอก
ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลนครปฐมนะคะ
ทีนี้ก็ต้องไปถามคนในครอบครัวผู้ตายว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้
สามีของผู้ตายชื่อว่านายพรเทพเสี่ยงหว่องอายุสี่สิบค่ะ
สามีของผู้ตายเล่าให้ฟังว่าห้าทุ่มเมื่อคืน
ตัวเขากับภรรยาก็นอนกันอยู่ในบ้าน
ตัวสามีหลับไปตื่นมาตีห้าอ้าวภรรยาหายไปไหนก็ไม่รู้
นึกว่าเดินไปเข้าห้องน้ำ ครับ ก็เดินวนดูรอบบ้านไม่เจอ
ไปครึ่งชั่วโมงน้องสาวของภรรยาโทรศัพท์ไปบอก
ว่ามีคนพบศพภรรยานอนเสียชีวิตอยู่บนถนน
เขาบอกเมื่อคืนยังนอนอยู่ด้วยกันครับเขาก็หลับไปตื่นเช้ามา
อ้าวภรรยาเสียชีวิตอยู่ริมถนนเขางงมากสามีบอกงงมาก
ส่วนผลชนสูตรเบื้องต้นเนี่ยนะคะ ผู้หญิงที่เสียชีวิตเนี่ยเขามีแผลที่ศีรษะค่ะ
เป็นแผลด้านหลังนะแผลลึกเลยซี่โครงหักไปสี่ซี่
ครับแขนซ้ายเนี่ยค่ะกระดูกแตกที่หน้าอกที่ใบหน้ามีรอยช้ำเต็มไปหมดเลย
เบื้องต้นคาดว่าน่าจะถูกรถชนค่ะ ถูกชนแรงแล้วก็กระเด็นไปหัวกระแทกพื้นแล้วก็เสียชีวิตอยู่บนถนน
คือระยะทางที่พบศพกับบ้านของผู้ตายเนี่ยนะคะห่างกันสองกิโลอะ
ถ้าชนอย่างนี้ก็แสดงว่าชนแล้วหนี
ใช่ แล้วไปชนได้ยังไงเธอมาอยู่ตรงนั้นได้ยังไง แต่

ใช่เธอนอนอยู่กับสามีอยู่ดีดีอะห้าทุ่มยังนอนอยู่ด้วยกันเลยสามีบอกอะเออ
ตำรวจก็เลยไปสอบปากคำพ่อของผู้ตายนะคะ
พ่อของผู้ตายบอกว่าตัวนางสาวสุวรรณาเนี่ยค่ะเขาเคยมีครอบครัวแล้วแล้วก็เลิกรากันไป
ปัจจุบันมีลูกสองคนแล้วก็มาอยู่กินกับนายพรเทพเนี่ยค่ะ
แต่ระยะหลังก็ทะเลาะกับนายพรเทพบ่อยคาดว่าก่อนเกิดเหตุ
ช่วงที่นายพรเทพเข้านอนกับผู้ตายเนี่ยค่ะพอนายพรเทพหลับปุ๊บ
ผู้ตายน่าจะตัดสินใจเดินออกมาจากบ้านของนายพรเทพ
คือเหมือนกับเดินออกมาเลยอะเพื่อที่จะกลับบ้านของพ่อ
บ้านของนายพรเทพเนี่ยอยู่ในตำบลหนองงูเหลือม
บ้านของพ่ออยู่ในตำบลบ้านยางระยะทางห่างกันสี่กิโล
ว่าผู้ตายตื่นกลางดึกตอนสามีหลับแล้วก็เดิน
เดินเท้าจะไปบ้านพ่อค่ะแต่เดินไปได้ครึ่งทางสองกิโลอะ
ถูกรถเฉียวถูกรถชนแล้วร่างก็กระเด็นหัวกระแทกพื้น
เสียชีวิตอยู่บนถนนแบบนั้นแล้วรถที่ชนก็คงจะแบบหนีไปเลยอะ
ไม่มีคนเห็นก็เอออาศัยจังหวะคนไม่เห็นก็หนีไป
แต่ว่าประวัติของนางสาวสุวรรณาผู้ตายเนี่ยนะคะเคยต้องโทษคดียาเสพติด
เคยเข้าไปบำบัดสามเดือนเชื่อว่าเรื่องของการเสพยาเสพติดก่อนหน้านี้
ก็อาจจะเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งคือเธออาจจะหลอนอาจจะมีอาการหลอนเบาอะ
คือตื่นมากลางดึกเดินจากบ้านสามีไปบ้านพ่อระยะทางห่างกันตั้งสี่กิโลแล้วคาดว่าเธอเดินเท้าเปล่านะคะ
นี่คือสาเหตุที่จุดที่พบศพไม่มีรองเท้าของเธอ
แต่นี่คือข้อสันนิษฐานของทางญาตินะ

ตำรวจยังไม่ได้สรุปคดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ